ก็ยังต้องลองนะครับ จะเป็นอะไรนั้นเชิญชมเลยครับ
เริ่มกันที่ตัวใครนะช่างแกล้งเอาอาหารใส่ชามหมาตัวร้าย
ดูสิอ้าปากฟันขาวจั๊วเลย
แต่หนูก็อยากกินนะครับกลัวก็กลัว

แหมดูสิครับมันจะงับหนูไหมเนี่ยก็ไม่รู้นะเฮ้ย
ตกใจตกใจสั่นไปโอ้โหเล่นแบบนี้ถอยดีกว่าครับ
ส่วนเจ้านี่พอเจ้านายเผลอ
ก็แอบขึ้นโต๊ะมากินอาหารเช้าของเจ้านาย
แล้วดูสภาพของนางสิ แล้วไง แล้วไง เอื้อมไม่ถึง
ตกลงมันเข้าปากบ้างไหมเนี่ย
หรือมันเลอะไปที่หัวเสียหมดแล้ว
ทีหลังอยากกินบอกกันดีก็ได้
แอบมากินแบบนี้หลักฐานเห็นเต็ม
มาถึงซูชิตัวกลมตัวนี้หิวมากครับ
คาบชามาทำตาปริบๆแม่ครับแม่ครับขออาหารจากแม่
แต่แม่ก็ดุบอกให้ซูชิลดความอ้วน
ให้เอาชามไปเก็บก็ทำตามให้วางชามก็วางได้
แต่ว่าแม่ครับ ซูชิหิวนะครับคุณแม่
โอ้โห อย่างนี้ก็น่ารักค่ะ

แต่ว่าแม่มีแค่สองชิ้นแล้วน้องผมล่ะแม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชิ้นนี้ไม่ให้น้องขาวกินเถอะครับ

ผมขอแค่กลิ่นกับรสนิดเดียวครับคุณแม่
ให้น้องดำกินไปเลยครับคุณแม่ครับ
ผมทนหิวได้ครับ

น้อง ปิดท้ายที่ศึกระหว่างแจ็ครัสเซลเทเรียกับเยอรมันเชฟเฟิร์ด
แม้ไซส์จะต่างกันแต่หัวใจไม่ยอมแพ้จริงๆน้
น้องจะเอาพี่ไม่ยอมยื้อกันไปดึงกันมา

แต่สุดท้ายน้องขอนะพี่นะไปละครับ
นี่แหละครับคือศึกชิงผ้าขี้ริ้วที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป